ลีลาของน้องปสองคนนี้
ต้องบอกว่าตีกลองได้ชนิดที่แบบ
เมามันเข้าถึงอารมณ์แล้วผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยยังอายเลย

โต๊ะตุกตุกโต๊ะต้องไปฝึกแยกประสาทนะ ใช่

สุดยอด จังหวะลูกกลองที่มีตื้อดึงตื้อดึงโอ้โหอันนั้นนี่ เก็บได้ครบ
ก็ฝีมือไม่ธรรมดาล่าสุดมีผู้ชมคลิปนี้กว่า สองแสน ครั้งแล้วล่ะค่ะ
สายตรวจโซเชียลเราออกตรวจเลยห้าไทยรัฐทีวีเรารอได้ที่ไหน
ติดต่อไปยังนางสาวสิริรัตน์ประหา เป็นแฟนของเจ้าของคลิปวิดีโออืม
เจ้าของคลิป ก็ คืออีกคนนึงค่ะคุณ อ๋อ ไม่ เกี่ยวนะ
ของคลิปนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วฮะถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์ก็เปิดเผยว่าคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ในงานวิชาการการประกวดดนตรีสากลของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา อื
วงของน้องเนี่ยนะมาเข้าแข่งขัน และก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
นี่ขนาดรองชนะเลิศนะฮะ อันดับ สองนี่ก็แปลว่าเป็นที่สามนะฮะ ตาย แล้วอา
ทั้งนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะว่าน้องฝึกเล่นกลองมาจากไหน แต่ก็เป็นนักเรียนที่อายุน้อยที่สุดในการร่วมแข่งขันครั้งนี้
ไปมีผลต่อคะแนนการตัดสินด้วยก็เป็นได้แต่ว่าลีลาน้องนี่โอ้โหสุดยอดจริง ต้องเลยนะ
แต่ว่าอันนี้ก็แนะนำคุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีลูกเล็กนะครับ

จริงๆแล้วประมาณสามขวบครึ่งสี่ขวบ
ความหมายคือเข้าคลาสเรียนดนตรีที่แบบ

พอสักห้าขวบก็เริ่มฝึกดนตรีเฉพาะอย่างที่เขาสนใจได้ ใช่